ชาวบ้านเขาตามหากันค่ะว่ากระสุนปริศนาที่ตกลงไปที่โรงงานแล้วก็หลังคาบ้านของชาวบ้านเนี่ยมาจากไหน
ตอนนี้ออกมาเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามหาหน่อยนะคะเพราะก็ถือว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยของชาวบ้านที่ชลบุรีด้วยนะคะ
จุดหลักพาคุณผู้ชมไปดูที่แรกก่อนเลยตรงนี้ค่ะเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นี่เห็นไหมคะ
นี่คุณเห็นไหมเนี่ย โอ้โหเคราะห์ดีมากเลยนะคะที่ไม่โดนตัวใครนะคะ โอ้โห
โรงงานเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
คนงานตอนนั้นทำงานกันอยู่ก็ตกใจค่ะคือตกใจสุดขีดเลยนะ
เพราะว่านั่งประกอบแบตเตอรี่จู่ก็ได้ยินเสียงดังเปรี้ยงตรงบนหลังคาตรงนั้นเห็นไหมฮะ
ลุลงมาค่ะจากนั้นก็มีกระสุนปริศนาเนี่ยเฉียวศีรษะไปก้มลงไปมอง
เป็นขนาดเก้ามอมอตกอยู่นะคะคนงานก็พอได้สติรีบออกไปดูด้านหน้า
ด้านนอกของโรงงานว่ามีใครมายิงปืนหรือเปล่า

พร้อมกับขอให้ตำรวจติดตามเจ้าของกระสุนปืนปริศนา

นี่เป็นจังหวะที่ตำรวจในพื้นที่ลงพื้นที่ไปตรวจนะคะ
ห่างจากโรงงานตรงนี้ไปสักประมาณสามร้อยเมตร
ก็มีกระสุนปริศนาตกใส่หลังคาบ้านของชาวบ้านเหมือนกันค่ะ

ปักหมุดจุดเกิดเหตุก็คืออยู่ในหมู่บ้านอิสเตอร์แลนด์ซิตี้ค่ะ
สอบถามคุณวันทองพระแสนอายุห้าสิบแปดปี

ครอบครัวเนี่ยนั่งรับประทานอาหารกันหลายคนตอนนั้นนะ

ที่กระสุนมันไม่เฉียวหรือว่าไม่โดนใครค่ะ
แล้วจุดที่กระสุนไปตกมันอยู่ภายในครัวใกล้กับซิงค์ล้างจาน
พอทุกคนทานข้าวเสร็จเธอก็เลยเก็บถ้วยชามไปล้าง
จังหวะที่กำลังล้างจานอยู่นั่นเองค่ะ
ก็ได้ยินเสียงลักษณะคืออะไรตกมาบนหลังคา
จากนั้นลูกกระสุนปืนก็ตกลงมาต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
เธอบอกว่าเดชะบุญมากที่กระสุนเนี่ยเห็นไหม
ไม่โดนตัวเธอแล้วก็คนในครอบครัว
แต่หลังคาเป็นรูกระสุนตกใส่ขนาดใหญ่
ก็ได้รับความเสียหายนี่ค่ะชี้จุดให้เราดูแบบนี้นะคะ พวกไอ้พวกยิงปืนน่ะ จะยิงเลย ถ้าโดนใครก็ไม่อยากให้โดนหรอกเนาะ มันอันตราย ใครก็ไม่อยากสูญเสียอะไรใช่ไหมล่ะ ถ้าโดนพ่อแม่ตัวเองล่ะ โดนลูกโดนหลานตัวเอง
ผู้เสียหายบอกว่าอยากฝากไปถึงตำรวจนะคะ
อยากให้ดำเนินคดีกับคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า

ที่ทำให้คนอื่นไม่เอา

แต่ว่าคนที่เขาไปโดนแบบนี้เขาไม่สนุกด้วยนะ
เลิกได้แล้วนะไอ้ความเชื่อเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้าต่างเนี่ย
คือมันจะก่อให้เกิดความเสียหายตัวท่านเองแหละครับ